บ่อยมากว่าเด็กสนคือเด็กฉลาด

บางทีเลอะมากไปพ่อแม่เครียดค่ะ

ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
เลอะพ่อแม่ยิ่งเครียดได้ไหมคะ

ก็ได้ค่ะแต่ทีนี้ก็คือลบตรงไหนก่อนดีสิ่งที่พ่อคิด
เห็นบอกว่าไอ้ที่ใช้อยู่เนี่ยมันมัน

แต่ดันไปเอาไอ้อันที่ลบออกไม่ได้มาเขียน

ใช่ อ๋อ คนละสี
มันเป็นศิลปะมั้ง
นี่ศิลปะมั้งแต่คุณเห็นคุณพ่อไหม

นี่คือใครรู้ไหมน้องดิน
น้องดินลูกชายของนักแสดงคุณกัปตันภูทะเนศ
กับคุณแม่เอกบุษกรไงค่ะ
แต่ก็เครียดลูกใครก็เครียด

คุณกัปตันคุณกัปตันดูคุณกัปตันอึ้งไปเลย
คุณแม่ก็ถ่ายไปคุณเอ๊ก็ถ่ายไป

เอาเป็นว่าพ่อจะไม่ปิดกั้นการเรียนรู้ของลูก
ลูกจะเติมเลขตรงทะเบียนก็เติมไป

จริงแล้วคือคุณเอกบอกว่าน้องได้รับอนุญาตก่อนแล้ว
ไม่ใช่อยู่น้องไปเขียนเองแต่

อย่างที่คุณชนะบอกแหละมันเป็นสีที่ลบได้

แต่ดิฉันจะบอกว่าลูกสาวดิฉันก็ได้ทำการสร้างผลงานศิลปะที่รถของคุณตาคุณยายเหมือนกัน

ก็ดูแลให้ดีก็เป็นการให้เขาได้มีจินตนาการนะคะ